อะมีเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารค่ะ ที่ตอนนี้เขาต้องยุติการค้นหานักศึกษา
มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพวัยสิบเก้าปีนะคะที่เขาหายตัวไปในป่าอ้อย
ลึกลับนานสี่วันคือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ทำงานค้นหากันมาสี่วันแล้วนะคะ
แล้วญาติเองก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันทำไมสาเหตุการหายตัวไปเนี่ย
เกิดจากอะไรนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ทีมเฉพาะกิจจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ กองพันทหารช่างที่ ห้าสิบสอง
กรมทหารช่างที่หนึ่งรักษาพระองค์แล้วก็ตำรวจสภ.กลับใหญ่จังหวัดราชบุรีนะคะ
ยุติการค้นหานายวัชรพงษ์ท่าผาหรือว่าน้องแทนอายุสิบเก้าปีที่ป่าอ้อยสะพานข้ามคลองชลประทาน
ที่ แยกโรงนมหนองตาลหมู่เก้าตำบลกรับใหญ่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ซึ่งหายตัวไปอย่างลึกลับไร้ร่องรอยตามคำขอของญาติแล้ว เพราะว่าค้นหากันมาเนี่ยก็สี่วันแล้ว
แต่ว่าไม่มีหลักฐานหรือร่องรอยใดๆทั้งในป่าอ้อยแล้วก็ในน้ำค่ะ จากนี้จะปล่อยให้เป็นกระบวนการทำงานของตำรวจนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาตำรวจสภกรับใหญ่รับแจ้งว่าพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่า
สีน้ำเงินดำทะเบียนหนึ่งกไก่ต่อเต่าหนึ่งหนึ่งเก้าสี่นครปฐม
ล้มอยู่ใกล้กับคอสะพานโรงนมหนองตาลติดกับป่าอ้อยลักษณะเครื่องยนต์ติดอยู่
รวมถึงไปพบกระเป๋าสตางค์รองเท้าแตะแล้วก็หมวกด้วยนะคะแต่ไม่พบผู้ขับขี่
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็คาดว่าถ้าผู้สูญหายไม่หลงเข้าไปในป่าอ้อย
ก็อาจจะตกลงไปในคลองชลประธานที่อยู่ใกล้กันเนี่ยแหละค่ะก็เลยใช้ชุดค้นหาผู้สูญหายใต้น้ำ
แต่ไม่พบ ก่อนเกิดเหตุยังมีชาวบ้านพบเห็นน้องแทนยืนคุยโทรศัพท์อยู่บริเวณ
ดังกล่าวก็เลยประสานค้นหานะคะ นางสาวณพัฒน์ท่าผาเป็นป้าของน้องแทนบอกว่าน้องแทนอยู่อาศัยกับนายโต้ยท่าผาคุณตา
น้องแทนเป็นเด็กดีเรียนเก่งแต่มีนิสัยชอบเก็บตัวไม่ค่อยพูดหรือแสดงออกว่ามีปัญหาอะไรค่ะ
หารายได้จากการทำงานพิเศษด้วยตัวเองมาตั้งแต่เด็ก และยังมีความฝันอยากเป็นผู้กำกับภาพยนตร์
เพราะว่าตอนเรียนมัธยมปลายนะคะได้ทำหนังสั้นประชาสัมพันธ์ให้โรงเรียน
พอเรียนจบก็เลือกเข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ต่อมาค่ะ
ช่วงต้นปีหกสี่น้องแทนเคยมาขอเงินสี่หมื่นบาท
บอกว่าจะนำไปเป็นค่าใช้จ่ายแรกเข้าของมหาวิทยาลัย
แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยประสบปัญหาเรื่องงานด้วยเรื่องเงินจากสถานการณ์โควิด
หาเงินไม่ได้ แล้วหลังจากนั้นมาก็ไม่มีการได้คุยเรื่องเงินกับหลานอีก
ก่อนเกิดเหตุนะคะขาดการติดต่อกันไปโทรหาไม่ได้รับทักไลน์ก็ไม่ตอบ
ก่อนที่จะมาทราบข่าวว่าน้องแทนเนี่ยหายตัวไป แล้วก็ยังมาทราบข่าวหลังเกิดเหตุอีกทีด้วยว่า
แทนโทรศัพท์ไปติดต่อขอยืมเงินเพื่อนไปใช้จ่ายค่าเล่าเรียน
จำนวน หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะคะ ฟังเสียงป้าของน้องแทนหน่อยค่ะ ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็ขอให้กลับมา กลับมาเถอะ ญาติพี่น้องพี่ป้าน้าอาและญาติญาติอีกหลายคนที่รู้จักกับไม่รู้จักก็มาค้นหาตามหาไม่รู้เป็นกี่ร้อยคนเรื่องเรียนมันจริงๆแล้วมันก็ไม่ต้องขนาดนั้นน่ะ ค่อยหาวิธีกลับ
มาให้เขารู้ก่อนว่า หนูยังยังมีชีวิตอยู่เขาจะได้ไม่ต้องแบบ หลายร้อยคนมากที่เขาลำบากทั้งทุกคนเลยอะ
เขาเป็นห่วงเขาแบบ ร้องไห้อะไรกันเขาแบบอย่างเช่นตาน่ะ
ไม่ได้กินข้าวมา สามสี่ วันแล้วตั้งแต่แทนหายขอให้กลับมาให้เขารู้ว่าตัวเองยังมีชีวิตอยู่
แต่ว่าถ้าจะตายจริงแล้วก็บอกให้เจอศพ วันนี้ค่ะตำรวจบอกว่าได้ยุติการค้นหาตามคำขอของญาติแล้ว
เพราะว่าจุดที่ค้นหาไม่พบหลักฐานใดๆเพิ่มเติมนะคะค้นหากันมา ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก พฤศจิกายน
ค้นหาทางน้ำแล้วก็ค้นหาในป่าอ้อยใกล้ๆกันตั้งแต่เช้าจนถึงสี่ทุ่มก็ไม่พบเลยค่ะ
จากนี้ก็ต้องเริ่มไล่เก็บหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมแล้วก็จะขอเวลาในการทำงานเพื่อติดตามตัวผู้สูญหายต่อไปนะคะ